คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตำรวจเหมือนกัน
แต่ว่าตำรวจเนี่ยนะเวลาเขาเห็นรถต้องสงสัย

เรื่องของการตรวจค้นเนี่ยนะคะตัวผู้เสียหายกลุ่มนี้

แต่ตำรวจเขาไปสงสัยบริเวณท้ายกระบะ

เฮ้ยขายอะไรเดี๋ยวบอกให้

เพราะตำรวจสงสัยว่า
ไอ้ตรงฝากระบะหลังรถเนี่ย

ใช่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมันดูหนักผิดปกติไหม
เขาก็บอกว่าเจ้าของรถบอกไม่มีอะไร
อยากเปิดเปิดเลยก็เปิดมามันก็ไม่มีอะไรจริงแหละ
แล้วถามว่าไอ้ที่มันเป็นประเด็นข่าวเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนตำรวจพูดจาไม่ดี
และที่สำคัญยังไปรื้อค้นชนิดที่แกะออกมาเกือบทุกชิ้นส่วน
แล้วรถของเขาเขาก็เป็นคนรักรถ
รถมันเป็นรอยค่ะนะรถมันก็เสียหายสิเจอแบบนี้
แต่อย่างที่บอกแหละนะคะก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามตามตามหน้าที่แล้วค่ะ
ทางด้านของตำรวจจริงเขาออกมาชี้แจงแหละ
การตรวจค้นรถเนี่ยจริงกระทำไปตามหน้าที่
และมันไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองหรือไปรู้จักกับบุคคลดังกล่าว

แล้วที่ตรวจค้นก็อย่างที่บอกมันมีเหตุสงสัย
ว่าจะมีสิ่งกฎหมายผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า
ก็เลยทำการตรวจค้นค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ค่ะภูมิกับสพเทิงจังหวัดเชียงราย
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิยุววันค่ะ
ออกมาบอกถึงเรื่องนี้แล้วนะคะว่า
ตัวท่านเองดูคลิปวิดีโอแล้วยอมรับแหละ
ว่าตำรวจพูดจาไม่เหมาะสมกับชาวบ้านสักเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนนี้จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนนะคะ
เกี่ยวกับกรณีนี้ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายล่ะค่ะ
อะขณะเดียวกันมีข้อมูลจากอัยการนะคะ
เขาได้ให้ความเห็นกรณีการตรวจค้นรถเอาไว้ว่า
การตรวจค้นดังกล่าวไม่ใช่การตรวจค้นที่ระโหฐาน
ที่เป็นไปตามปวิอาญามาตรา เก้าสิบสอง ที่บัญญัติว่า
ต้องมีหมายค้นหรือคำสั่งของศาลจึงสามารถตรวจค้นได้

ถ้าทำโดยไม่สุจริตเช่นตำรวจไปตั้งด่านตรวจ
เปิดค้นทุกคันโดยไม่มีเหตุว่าสงสัย
มันจะเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
ก็มีความผิดตามอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะ
อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายที่เรานำมาฝากแล้วค่ะ

มีสายรายงานว่าอาจจะมีรถลักษณะนี้นะ
มีหลักฐานว่ามันมีเรื่องแบบนี้เดี๋ยวจะมีรถผ่านมา
ต้องสงสัยว่าอาจจะมีการขนยาเสพติด
ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนมันตรวจได้นะคะ
ก็ต้องผ่านผู้บังคับบัญชาก่อนล่ะค่ะ
แต่ถ้าค้นแล้วล่ะค้นแล้วไม่เจอยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นการกระทำการโดยหน้าที่
ตามสุจริตเพราะมันมีเรื่องของสายข่าวมาไง
ใช่มีการแจ้งว่ารถคันนี้ต้องสงสัย
เขาก็ต้องตรวจค้นตามหน้าที่ด้วยนะคะ